อย่างที่ทราบกันแหละสังคมตั้งคำถามกันอยู่แล้วนะคะว่า
มันเกินกว่าเหตุไปหรือเปล่าเนี่ย
ใต้คำกล่าวอ้างที่เขาบอกว่าให้มองในแง่ศิลปะ
แต่อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นแหละภาพเนี่ยก็ตัดสินกันเอาเองแล้วกัน
คุณผู้ชมส่วนใหญ่ก็เห็นต่างนะครับบอกว่า
มันคือศิลปะเหรอใช้คำว่าเหรอนะ
มันดูออกไปทางอนาจารย์มากกว่า
ตอนนั้นยังเป็นจ๊ะคันหูอยู่เนี่ย
คันหูไม่รู้เป็นอะไรเนี่ยนะคะตอนนั้นวงเทอร์โบ
เธอก็เป็นวงดนตรีรับจ้างที่ร้องตามงานรื่นเริงต่าง

แล้วก็ท่าเต้นก็สุดสยิวมีเกาตรงนู้นแกะตรงนี้อยู่บ้างนะคะ
ก็เลยทำให้เธอโด่งดังชั่วพริบตา
แต่ก็อย่างว่าแหละพี่มิ้วดังมาพร้อมคำด่า
ทั้งดังทั้งด่าแต่ก็ดัง
แล้วก็เธอบอกว่าทำไปทุกอย่างเนี่ยหารายได้จุนเจือครอบครัว
เธอยังเรียนหนังสือที่บ้านก็เดือดร้อนก็ต้องทำงานแบบนี้แหละ
แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วค่ายดังจับเซ็นสัญญาซะอย่างนั้น

ก็ได้ติดตามกันไปผ่านมาไม่กี่ปีค่ะคุณผู้ชม
จ๊ะดังแบบนี้ได้หลายคนก็อยากจะดังแบบจ๊ะบ้าง
ตามมาต่อค่ะจ๊ะคันหูเวอร์ชั่นสองแต่คนนี้ไม่ใช่จ๊ะนะ
เขาบอกว่าปรากฏขึ้นในโลกโซเชียลเหมือนกัน
มีคลิปการแสดงสดบนเวทีของสาวหมอลำฉายาลำไยไหทองคำ

พี่มิวชอบฉายาเขาใช่ไหม

หายเขาทองคำเขาอาจจะเป็นแบบนางลำไงดีดหาย
เออก็แชร์กันว่อนโลกโซเชียลแหละ
แต่ว่าแน่นอนชื่อเสียงเธอโด่งดังข้ามคืนอีกแล้ว
บางคนเนี่ยอย่างที่บอกไปยกให้เธอเลยเป็นจ๊ะคันหูสอง

วิจารณ์ยับเลยทีเดียวเอาง่ายด่า
แบบมันเกินไปเปล่าดูเด้งหน้าเด้งหลังเนี่ย
บางคนบอกว่าสามีไม่กลับบ้านไปเกาะอยู่เวทีเนี่ยหมอลำ
แล้วก็ทางด้านหมอลำเองคุณผู้ชมเขาก็จวกยับเหมือนกันนะ
บอกว่าหมอลำดั้งเดิมเขาไม่ได้เป็นแบบนี้
มาทำอนาจารย์ให้เสื่อมเสียชื่อเสียงของวงการหมอลำ
เธอเองก็หงายการ์ดช่วยเหลือครอบครัวเหมือนกัน
ดิฉันทำไปเพราะว่าช่วยเหลือครอบครัวค่ะ ครอบครัวเดือดร้อนนะคะอะ
ยังไงก็ตามค่ะจากความเห็นที่สะท้อนผ่านโลกโซเชียล

เกิดขึ้นจนเป็นประเด็นข่าวที่สังคมเฝ้าติดตามนะ
ว่าหลายเสียงก็แสดงความเข้าใจในเรื่องการกระทำ
บอกว่าเข้าใจแหละทุกคนทำมาหากินเพื่อปากเพื่อท้อง
คุณไม่ได้มาเต้นกินลำกินแล้วคุณให้ฉันกินหรือเปล่าล่ะก็ไม่ให้

แต่ขณะเดียวกันก็มีอีกมากมายค่ะคุณผู้ชมที่ตั้งคำถามถึงความเหมาะสม

แต่คุณก็ต้องนึกถึงสังคมด้วยว่าคุณให้อะไรกับสังคม
สังคมให้อะไรคุณกลับมาด้วยนะคะ
ก็อย่างที่บอกไปแหละต้องพูดคำนี้อีกแล้ว
ขึ้นอยู่กับคำวิจารณญาณของคุณผู้ชมค่ะ
ดูกันเอาเองแล้วกันเนาะ
ยอมโดนด่าเนอะยอมโดนว่าเนอะ
โดนว่าเพื่อแลกกับความดัง
แล้วก็ว่าดังแล้วก็ชื่อเสียงเงินทองมันตามมา